จากหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกชั่วคราวเนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้เห็นหน้าค่าตาพลเอกประยุทธ์แบบชัดแบบเต็ม
หลายคนบอกคิดถึงค่ะครับวันนี้มาแบบเต็มเลยนะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่ระยอง
เพื่อให้กำลังใจกำลังพลแล้วก็ไปให้กำลังใจดูแลชาวบ้านด้วยนะคะ
นี่ค่ะพอมาถึงที่จังหวัดระยองปุ๊บเนี่ยจุดแรกที่ไปนะพลเอกประยุทธ์ไปทักทาย
แล้วก็ชิมอาหารที่โรงครัวพระราชทานก่อนเลย นี่มาถึงปุ๊บยกนิ้วนี่ยกนิ้วมาแล้วนะคะ ครับ

คุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ก็มาก็มาอยู่แล้วเพราะอยู่ในพื้นที่นะคะ
ซึ่งมีการฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำท่วมจากพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคหนึ่งด้วย
พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าก็มาตามที่รักษาการนายกหรือว่าพลเอกประวิตรเนี่ยได้พูดเอาไว้
ว่าอยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยทำงานแบบประสานงานบูรณาการร่วมกัน
วันนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์มาในฐานะรัฐมนตรีก็ประสานงานกันมาตลอดนะ
ก็กำชับทุกหน่วยงานให้เตรียมสถานที่ท่องเที่ยวให้พร้อม
เพราะว่าสิ้นปีนี้เนี่ยเราก็หวังว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามาสักสิบล้านคน
ทีนี้พลเอกประยุทธ์บอกว่าช่วงที่พูดไปเนี่ยก็เผลอหลุด
เรียกตัวเองว่านายกอยู่หลายครั้งด้วยความเคยชินนะคะ
พอนึกได้ก็มีสะดุ้งเบาเหมือนกัน อืม
เดินทางต่อไปที่โรงเรียนบ้านทัพมา
ซึ่งตอนนี้เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ
ตลอดเส้นทางก็มีการบกมือทักทายประชาชนนะคะ
ที่บางแห่งก็ยังมีน้ำท่วมขังแบบนี้อยู่เลย
ระหว่างทางก็มีชาวบ้านเป็นผู้หญิงค่ะ

ว่ายังไง ไม่ลงมาลุยน้ำบ้างเลยเหรอจะได้ได้ใจประชาชนไง
กล้องมาถามนายกหรือถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ไม่รู้ก็ตะโกนถามขึ้นไปบนรถนะคะ

แต่ความจริงถ้าตามกฎหมายพลเอกประยุทธ์ก็ยังเป็นนายกอยู่นั่นแหละ

ใช่ค่ะ ไม่ได้ อืมระหว่างรอคำตัดสิน สามสิบกันยายนนี้

แต่ก็มีคนมายืนรอทักทายบกไม้บกมือกันเยอะนะคะ
พอไปถึงศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยโรงเรียนเทศบาลทับมา
ไปให้กำลังใจไปมอบถุงยางชีพให้กับผู้ประสบภัยค่ะ
ระหว่างเดินพบปะพูดคุยเนี่ยก็ไปเจอคุณยายท่านหนึ่งอะค่ะ
เป็นผู้สูงอายุอยู่ในศูนย์พักพิงคุณยายแกป่วย
เข้าไปพูดคุยทักทายกัน
มันมีจังหวะหนึ่งพลเอกประยุทธ์เนี่ยเอามือตบเข้าไปที่อกซ้าย
พูดว่านี่นี่พูดว่าไงรู้ไหม

สารรัฐธรรมนูลก็จะมีการนัดฟังคำวินิจฉัยแล้ว
พลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่มีอะไรต้องเป็นกังวล
ตอนนี้สิ่งที่กังวลคือความเดือดร้อนของประชาชนมากกว่า
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ซึ่งก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะเดินทางกลับ
ก็มีชาวบ้านเอาดอกไม้มาให้กำลังใจ

กาสามสิบกันยายนก็ได้ทราบคำตอบกันนะฮะ